คุณผู้ชมคะมาดูข่าวคราวในวงการบันเทิงกันนิดนึงค่ะ
ต้องย้อนไปหน่อยก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวอะนะคะ
คนก็พูดกันในลักษณะที่ว่ามีนางร้ายหน้าเหวี่ยงมีปัญหากับสามี
ถึงขั้นหอบกระเป๋าออกจากบ้านไปคนแชร์กันในโลกออนไลน์
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะนางร้ายหน้าเหวี่ยงท่านนี้คือใครใช่พี่หนิงปณิตาหรือเปล่า
คือพี่หนิงปณิตาเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไปแล้วก่อนหน้านี้
ตั้งแต่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่พี่หนิง
ที่บอกนางร้ายหน้าเวียงออกจากบ้านสามีอะไม่ใช่เพราะยังอยู่ที่เดิม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้อีกเลยนะคะก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้แค่นี้สั้น
แต่มันก็ยังมีกระแสข่าวออกมาเป็นระยะระยะอะค่ะ ล่าสุดวันนี้เมื่อช่วงบ่าย

กำลังสั่นคลอนจริง
แต่พี่หนิงขออนุญาตไม่ตอบ

มาจากเรื่องผู้หญิงอื่นหรือเปล่า

ที่เคยเป็นข่าวว่าเก็บกระเป๋าออกจากบ้านนะ

หนิงบอกว่าในฐานะลูกผู้หญิงในฐานะแม่คน
ที่เป็นห่วงมากที่สุดเลยค่ะตอนนี้
เป็นห่วงลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบ
เป็นห่วงที่จะต้องมาเจอข้อความ
บรรทอนจิตใจในโลกออนไลน์หรือว่าในเพจต่าง
พี่หนิงบอกขอเถอะอย่าใช้คำรุนแรงหรือคำหยาบคายอะไรเลยเป็นห่วงลูกสาวที่สุดเลยค่ะพี่หนิงยืนยันว่า ยังไงก็ตามเนี่ยจะพยายาม
ประคับประคองครอบครัวให้ถึงที่สุด ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันก็จะพยายามประคับประคองแล้วก็ได้มี
การพูดคุยกับคุณจินสามีบ้างแล้วนะคะ ถึงหัวใจจะแตกร้าวแค่ไหนแต่จะต้องผ่านมัน
ไปให้ได้ฟังความรู้สึกบางช่วงบางตอนของพี่หนิงปณิตาค่ะ
ไหวไหมเธอ ไหวไหวค่ะพอเวลามีข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่เขียนคำว่า
แฮชแท็กนางร้าย แฮชแท็กนางร้ายสายหน้าหน้าเหวี่ยงแฮชแท็กนางร้ายสายมู
ข่าวอะมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างแต่นิงอาจจะต้องโดนลากเข้ามาเอี่ยวในวังวนของข่าวที่จริงบ้างไม่จริงบ้างเสมอๆ
แต่บางข่าวมันก็ไม่ใช่หนิงทุกครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนที่ ไม่มีปัญหา
ก็ยอมรับว่าครอบครัวหนิงมีปัญหาอยู่ค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะคะ
ลูกหนิงอ่านหนังสือเป็นแล้วอะค่ะแล้วก็ต่อจะให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์แต่ก็เริ่มอ่านภาษาไทยคล่องแล้ว
ทุกเรื่องมันจะถูกจาลึกเอาไว้บนโลกออนไลน์ฉะนั้นอันนี้หนิงวิงวอนขอจริงๆ
ไม่ว่าจะกับหนิงหรือกับครอบครัวอื่นที่มีปัญหาในเรื่องตรงนี้ไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอกค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาอยู่
อยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาก็แต่งงานกันมาสิบสองปีกว่าแล้วอะค่ะ ครับ